เพราะว่าเก๋งแต่งซิ่งเบิ้ลเครื่อง
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับเพราะว่า

จากนั้นเก๋งคันนี้เสียหลักครับ

แล้วก็ไปชนรถตู้คุณดูสภาพของเก๋งคันนี้สิ

แล้วก็หลังคงหลังคาเปิดหมดเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปที่จุดเกิดเหตุ
พบว่าคนขับรถเก๋งแต่งซิ่งคันนี้เสียชีวิตคารถนะครับ
แล้วก็มีผู้หญิงที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
ตำรวจสนหนองแขมรับแจ้งเหตุรถชนกัน
มีผู้เสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมขาเข้า
ปากซอย๑๑๖ทับสี่แขวงหนองคล้างพลู

เจ้าหน้าที่เข้าไปยังจุดเกิดเหตุ

แล้วก็หน่วยกู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ

พบรถเก๋งแต่งซิ่งยี่ห้อนิสสัน
กไก่พพศห้าสี่ห้าเก้ากรุงเทพนะครับ
สภาพพังยับเยินคุณเรียกว่าเละเลยนะฮะ
ฝากระโปรงปลิวขึ้นไปอยู่บนฟุตบาทนะครับ
บริเวณที่นั่งคนขับพบศพของผู้ชาย
ก็คือนายนัทวัฒน์สอนธนาอภิวัฒน์อายุ สามสิบห้า ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจขายรถมือสองทางอินเทอร์เน็ตนะครับ

ในการนำร่างออกมาจากซากรถ
ส่วนแฟนสาวที่นั่งมาตรงฝั่งผู้โดยสารนะครับ
ก็ชื่อนางสาวเขมิกาพันนิ้วอายุ ยี่สิบหก ปี

กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวิชัยเวทอ้อมน้อย
ให้แพทย์ช่วยเหลือเป็นการด่วนนะครับ
ส่วนรถที่ถูกชนอีกคันหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นรถอยู่ในเลนสวนนะครับ
วิ่งมาจากถนนเพชรเกษมขาออกนะครับ
ทะเบียนฮนกฮนกหนึ่งเจ็ดแปดสามกรุงเทพมหานคร
สภาพตัวถังด้านขวาพังยับนะครับ
ผู้ขับขี่รถตู้คือนายบุญส่งองค์สิริมงคลอายุ ห้าสิบหก ปี
ก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้าง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิชัยเวทนะครับ
ส่วนรถอีกคันหนึ่งที่ถูกชนนะฮะ
ซึ่งแล่นมาตามหลังรถตู้นะครับ
มีผู้หญิงเป็นคนขับถูกเฉียวชน
ที่กันชนด้านหน้าได้รับความเสียหายเล็กน้อย

ว่าเหตุการณ์มันเกิดจากอะไรกันแน่
แล้วก็คันไหนเป็นคันที่ขับซิ่งขับมาชนนะครับ
จากการสอบสวนนางสาวอรุณศรีปัญญาติ๊บอายุ ยี่สิบแปด ปี
รถคันนี้ถึงคราวเคาะนะคุณ
ถูกชนอีกคันหนึ่งเป็นคันที่สามนะครับ
แต่ทีนี้เจ้าของรถซึ่งเป็นผู้หญิง

แต่ว่ามีแค่รถได้รับความเสียหายเล็กน้อย
เจ้าตัวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะว่า
ขณะนั้นเธอกำลังขับรถกลับบ้านย่านพุทธมนตรสายสี่
ขับตามหลังรถตู้รุ่นคอมพิวเตอร์สีขาวมาห่าง

พอถึงจุดเกิดเหตุนะครับปรากฏว่า
รถของผู้ตายคือรถเก๋งแต่งซิ่งเนี่ยนะครับ
ขับมาเร็วเหินข้ามเกาะกลาง
มาจากทางฝั่งถนนเพชรเกษมขาเข้า
ข้ามเกาะกลางสวนเลนมาเลยนะฮะ
กระแทกกับหน้ารถตู้อย่างจัง
รถของผู้ตายกระเด้งกลับไปตกอยู่ที่เกาะกลางถนน

เพราะว่าเธอขับตามหลังรถตู้มาห่าง

รถก็เลยได้รับความเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปสอบถามทางพยานที่เห็นเหตุการณ์

ที่ขายของอยู่ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาออกนะครับ

ได้ยินเสียงรถของผู้ตายซึ่งเป็นรถแต่งซิ่ง
เบิ้ลเครื่องเสียงดังสนั่นหวั่นไหวหลายครั้ง
มาจากทางแยกพุทธสาธรณ์
ห่างจากจุดเกิดเหตุมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
แล้วก็เร่งเครื่องมาอย่างเร็วประมาณสักกิโลเมตรกว่านี่แหละฮะ
แต่ไม่แน่ใจว่าขับแข่งมากับใครหรือเปล่า
มาถึงบริเวณหน้าร้านของเธอปรากฏว่ารถแต่งซิ่ง
เสียหลักปีนข้ามเกาะกลางแล้วก็มาชนกับรถตู้อย่างจังนะฮะ มาทางเส้นนี้แล้วค่ะเริ่มดังเริ่มดังพอตรงนี้ดังดังดังขึ้นเลยอะ แบบมาตรงนี้เลย
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเขาแข่งกันมาหรือเขาพยายามจะปาดแซงอะไรใครมาหรือเปล่า ตรงนั้นเราไม่เห็นว่าปาดหรือไม่ปาดแต่คือเห็นเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลมานี่เลยเหมือนมาชนรถตู้ เหินมาหมุนเลยรถเขาหมุนมาชนรถตู้แล้วก็เหมือนเด้งกลับมาข้ามเกาะอยู่ตรงเกาะนั้นอะ ไปชนเกี่ยวกับรถเก๋งตามมา แล้วมีรถเก๋งคันหนึ่ง เดี๋ยวไอ้แข่งกันมาหรือไม่แข่งกันมาเธอก็ยังไม่แน่ชัดนะ
แต่รู้อย่างเดียวคือรถแต่งซิ่งคันนี้นะฮะ
ก็ขับมาอย่างเร็วแล้วก็เบิ้ลเครื่องเสียงดังเลยนะครับ
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุเสียหลักข้ามเกาะกลาง
แล้วก็รถหมุนคว้างแล้วก็มาชนรถตู้อีกทีหนึ่งนะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนก็ยังไม่แจ้งข้อหาแก่ผู้ใด
ก็ต้องรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดของห้างร้านบริเวณดังกล่าวว่า
มีรถคู่กรณีคันอื่นอีกหรือไม่
หรือว่ามีรถที่แข่งกับรถแต่งซิ่งหรือไม่
หรือว่ามีรถที่เฉียวชนกับรถแต่งซิ่ง
รถแต่งซิ่งเสียหลักหรือไม่นะฮะ
ก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วก็ต้องรออาการของผู้บาดเจ็บโดยเฉพาะแฟนสาวของผู้ตายนะ